ตบเท้าเข้ารับรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบ
รวมไปถึงสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรา
ที่มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ

เหล่าคนโทรทัศน์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ

ตบเท้าเข้าร่วมงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำ
ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ปีนี้นะคะได้น้อมนำพระราชดำรัฐ
หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า

โดยรางวัลประเภทรายการข่าวและสถานการณ์ปัจจุบัน
ไทยรัฐทีวีสามารถคว้ารางวัลสถานีส่งเสริม

โดยมีคุณบุ๊คสืบสกุลพันธ์ดีผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
เป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลค่ะ
โดยตัวแทนผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวีนะคะ

แล้วก็ภาคภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ
เพราะว่ารางวัลในปีนี้ค่ะก็เปรียบเสมือนกำลังใจ
ที่ทำให้ทุกคนนั้นมีพลังสร้างสรรค์ผลงานออกสู่หน้าจอ
เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในวงการจริงนะครับ
วงการโทรทัศน์ผลิตผลงานที่ดีออกสู่หน้าจอครับ
เราทุกคนขอเป็นตัวแทนของไทยรัฐทีวี
สัญญาว่าเราจะพัฒนางานข่าวของทางไทยรัฐทีวี
ให้ดียิ่งขึ้นไปเพื่อแฟนข่าวไทยรัฐทีวีทุกคนค่ะ
ในขณะที่รางวัลประเภทละครนะคะก็ไม่พลิกโผล่แต่อย่างใดค่ะ
เริ่มกันที่รางวัลดาราสนับสนุนชายดีเด่น

ซึ่งเจ้าตัวถึงกับเอ่ยปากเลยนะคะว่ารางวัลนี้
อาจจะเป็นรางวัลสุดท้ายในชีวิตการเป็นนักแสดงด้วยค่ะ
ส่วนรางวัลดาราสนับสนุนหญิงดีเด่น
ตกเป็นของสาวอายกมลเนธค่ะ
จากผลงานละครเรื่องชาติพยักษ์
ส่วนละครนาคีก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
ได้รับรางวัลละครดีเด่นไปตามคาด
และส่งผลให้นางเอกสาวของเรื่องอย่างแต้วนัทพรนะคะ
คว้ารางวัลดารานำหญิงดีเด่นไปครองอีกหนึ่งรางวัลด้วยค่ะ
ฝากพระเอกหนุ่มวิกหมอชิดซีศิวัฒน์

คว้ารางวัลดารานำชายดีเด่นไปครองค่ะ

นับตั้งแต่แบบวันแรกที่เราแบบเปิดอ่านเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จะจะสื่อสาร
จะร้อยเรียงออกมาให้คนดูได้ดูมันยากอะ
แล้วมันกลายเป็นว่าได้รับผลที่มันเกินคาดขนาดนี้ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่ดีใจมาก
อย่าง คือละครหนึ่งเรื่องอะ มันไม่ใช่แค่คนคนเดียวแน่นอนครับ
มันเป็นศิลปะร่วมทุกคนครับทุกคนต้องขอบคุณ
อันนี้คือต้องขอบคุณว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณจริง

ก็ถือว่าเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับ
คนทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังในวงการวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะบทบาทของในเรื่องนาคีก็ทำให้แต้วเนี่ยแจ้งเกิดเหมือนกันนะคะ
เสียงมาอย่างนี้เหรอ?